คุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดีกว่านะครับ
วันนี้จะพาไปเที่ยวอย่างลึกซึ้ง

เที่ยวแบบลึกซึ้งนี่ยังไงคุณต้องรู้ให้ลึกนะ
ดังนั้นเดี๋ยวผมพาไปแบบนี้แล้วไปแบบว่ารักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานไปเที่ยวกันนะครับ

ถ้าคุณไม่ปั่นจักรยานคุณก็เดินเดินเท้าเข้าไปในชุมชนตรงนี้นะครับ
ก็เป็นชุมชนวิถีชีวิตคนไทยเชื้อสายจีน
ที่ชุมชนตลาดริมน้ำอายุกว่าร้อยปี
คุณรอบทางข้างทางเต็มไปด้วยบ้านไทยโบราณ
แล้วก็เรือนแถวแบบจีนที่โดดเด่นด้วยลายฉลุของไม้
ตึกคอนกรีตสร้างแบบตะวันตกผสมจีนนะครับ
และหลังจากนั้นก็ไปเจอวัดแห่งนี้
วัดเกาะแก้วสุธารามหรือเรียกสั้นติดปากว่าวัดเกาะนะครับ
เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยาตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี
ไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ก็คือภาพจิตกรรมฝาผนังในอุโบสถของวัด
เป็นจิตกรรมฝาผนังที่เขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาว
ระบายสีลงบนพื้นปูนที่ยังคงเน้นความงามจากอดีตสู่ปัจจุบัน
คุณต้องค่อยพินิษฐ์พิเคราะห์อย่างที่ผมบอกเที่ยวอย่างลึกซึ้ง
ขี่จักรยานเข้าไปในชุมชนแบบลึกเข้าวัดไปมองภาพจิตกรรมฝาผนังแบบลึกซึ้ง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเดินชมสตรีทอาร์ตตลอดซอยริมน้ำและถนนพาณิชย์เจริญ
แบบอะไรดีคุณลึกอะไรดีคุณ แบบมองไปลึกทั้งซอย

จากนั้นไปถ่ายรูปคู่กับเจ้าแมวกองแก๊ง

ที่กำลังไล่จับผีเสื้อตัวใหญ่ เนี่ยเหรอ

แมวกองแก่งนะเขาปีนเพื่อนแมวด้วยกันขึ้นไปนู่นนะฮะ
ไปจับผีเสื้อนะครับซึ่งเป็นภาพวาดริมฝาผนัง

แต่ละภาพนี่ก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ
แต่ว่าอยากให้หลายคนที่ไปเที่ยวนะ

คุณผู้ชมเวลาเราเที่ยวชุมชนแบบนี้
เราต้องไปศึกษาวิถีชีวิต

ไปรับทราบความรู้สึกแบบลึกซึ้ง

เราก็ต้องเที่ยวแบบรักธรรมชาติด้วยนะฮะ